เคยมีคนมาถามทางพี่เบิร์ตหรือพี่น้ำแข็งไหม

เขาจะบอกพิกัดที่เขาจะไปครับ บอกพิกัดใช่ไหม

รายเดอร์คนนี้เจอผู้หญิงเดินผ่าน

เดี๋ยวผมจะไปตรงนี้ครับบอกทางหน่อยได้ไหม
แต่สักพักบทสนทนาเริ่มแปลกพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

สักพักบอกว่าเออเอาตรงนะ

เฮ้ย โดนถามอย่างเงี้ย

กับป้าด้วย แล้วถ้าถ้าเราพา ค่ะ

ฟ้าผ่าเพราะนี่แหละ
เขาก็ถามตรงอย่างที่เขาบอกจริง
ถามตรงมีอะไรกันได้ป่ะไม่อยากลองแบบใหม่บ้างเหรอ?
นี่มันคือใช่ประโยคที่คนเราไม่ได้รู้จักกันไม่ได้สนิทกัน

ถามแบบนี้คุณผู้ชมไหนว่าจะถามทางไง
เออนี่มาถามเธอแบบนี้เฉยเลยแล้ว

มีคนไปดูโอ้โหล้านสามครั้งแล้วนะล้านสามวิวแล้ว

แคปชั่นบอกว่าหนูขอเตือนภัยพี่ผู้หญิงทุกคนนะคะ

บอกพี่กัดไว้ด้วยครับแถวประชาชื่นงามวงวาน

ติดแฮชแท็กนนทบุรีครับ

เธอเนี่ยจะไปซื้อของแถวบ้านแล้วก็เจอผู้ชายในคลิปเนี่ย
เรียกเธอตอนแรกก็ถามทางเธอก่อนสักพัก

ก็คือชวนไปทำไม่ดีไม่ร้ายนี่แหละ

อย่างไรก็ตามครับจะเห็นใบหน้า

เพื่อตรวจสอบประวัติของผู้ชายคนนี้ด้วยครับ